คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เป็นอุบัติเหตุเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะคะ
จะเห็นว่ามีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง
จอดอยู่ในซอยเหมือนกับกำลังจะออกถนนนี่ค่ะ
แล้วก็มีรถอีกคันนึงพุ่งมาแล้วชนไปเต็มเลย
รถกระบะที่พุ่งมาเนี่ยชนเขาเต็มเต็ม
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูต่อนะคะว่า
มีเด็กผู้หญิงค่ะเจ็ดขวบยังใส่ชุดนักเรียนค่ะ
เปิดประตูลงมาจากรถแล้วแม่ก็เดินตามมานี่ครับ
โอ้โห มีเด็กอยู่ในรถเด็กกับแม่เนี่ยรอดแบบบุดหวิดนะคะ
เห็นภาพแล้วน่าตกใจนะเพราะชนแรงนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
บริเวณทางเข้าหมู่บ้านโศกกแดงนะคะ
ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมิค่ะ
คนที่อยู่แถวนั้นเขาแจ้งกู้ภัย
แล้วก็พาสองแม่ลูกกับคนขับรถกระบะไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
รถเก๋งสีขาวนี่พังยับค่ะ
นางสิรินภาจันนวลอายุ
เป็นคนขับรถเก๋งสีขาวคันนี้นะคะ
ใบหูขวานี่ฉีกเย็บไปหกเข็ม

ที่ปากเป็นแผลเย็บไปสามเข็มค่ะ
คนขับรถกระบะชื่อว่าในจันรักงามอายุ

นางสิรินภาคนขับรถเก่งเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลชายภูมิ
วันเกิดเหตุจอดรถอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านโศกกแดงก็รอจังหวะจะเลี้ยวขวา
คือนางสิรินภาบอกว่าคิดในใจเลยว่าไม่รอดแน่
แต่พอตั้งสติได้ปลดเข็มขัดนิรภัย
เปิดประตูแล้วก็ให้ลูกสาวลงมาก่อนค่ะ
รีบให้ลูกสาวลงจากรถเพราะกลัวว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคุณภาคภูมิ
เขาก็กลัวรถจะระบงระเบิดหรือเปล่าเลยรีบให้ลูกสาวลงก่อน
แล้วตัวเองก็ลงตามเธอบอกเลยว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
ว่าจะรอดชีวิตมาได้แบบบุดหวิดอย่างนี้นะคะ
แกเสียหลักเหมือนหลับในหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็เลยพุ่งมาชนเลยไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันค่ะ ก็กำลัง ตอนช่วงนั้นก็คืออยู่ในช่วงตื่นตระหนกตกใจหวาดกลัวทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ แล้วก็เผอิญว่ามีเหมือนพลเมืองดีเข้ามาช่วยเรียกรถพยาบาลหรือกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยด้วยเหมือนกัน
ก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ตกใจหวาดกลัวแล้วก็รู้สึกว่า
ไม่กล้าจะขับรถอีกนาน
เข็ดเลยอะเธอบอกไม่กล้าขับรถเลยนะคะ
ตำรวจสพคสวรรค์ก็สอบปากคำคนขับรถกระบะนะคะ
คนขับรถกระบะบอกว่าขับรถมาจากนครราชศรีมา
ทำธุระที่อำเภอคอนศาลพอมาถึงจุดเกิดเหตุครับ
หลับในค่ะสาเหตุคือหลับในเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาคนขับกระบะนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินได้รับความเสียหายค่ะ
ดีนะคะแม่ลูกคู่นี้ไม่เป็นอะไรมากอืม จริงจริงค่ะ นี่จอดอยู่ดีดีนะ